ทุ่งใหญ่ครับที่มีการเรียกเข้าไปพบและก็มีการดำเนินการยังไงบ้างครับและก็โดยเฉพาะในส่วนของ ในส่วนของภาคแปด
จะดำเนินการยังไงบ้าง

คือทุ่งใหญ่เนี่ยเราก็เบื้องต้นผมเมื่อวานเนี่ยผมสั่งให้ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ให้ทางผู้การจังหวัดตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็จะรายงานผลเข้ามาในวันอังคารนี้ครับ ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น

ยกเลิกไปแล้วให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามเดิมแล้วนะครับ
หมายถึงสั่งย้ายผู้กำกับ ผู้กำกับ
ภูมิกับยังไม่มีคำสั่งย้ายนะครับในเบื้องต้นผมขอขออนุญาตตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ให้ชัดเจนซะก่อนนะครับว่าบกพร่องอย่างไรหรือไม่
ในทางปกครองถ้าจะย้ายเนี่ยก็ต้องมีเหตุ

ก็ตามที่ทางเป็นข่าวนะฮะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องเรื่องที่เราต้องรอบคอบนะครับกระทบหน่วยงาน
การทำงานหลาย ๆ ส่วนนะครับต้องให้มีความชัดเจน
ครับก็ยังไม่อยากจะสรุปอะไรด่วนสรุปอะไรเร็วเกินไป
นะครับ มีปัญหาจุดไหนเราก็ลงไปแก้จุดนั้น

โดยในส่วนของตำรวจคนของเราถ้าบกพร่องนะครับ
เราก็ต้องต้องชี้ประเด็นมาว่าเขาบกพร่องแบบไหน
ในเรื่องการกำกับดูแล
มีส่วนไหมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่

ที่ถูกต้องแล้วหรือยัง นะครับมีตรงไหนที่จะต้องปรับ บกพร่องอะไรยังไงเราก็ต้องมาดูให้ชัดเจนอีกทีครับ เรียนว่าต้องให้ความเป็นธรรมทั้งทั้งผู้ปฏิบัติงานด้วยเพื่อขวัญกำลังใจของเขานะครับแล้วก็ผู้กำกับเราก็ต้องสอบถามเขาคุยเขาหน่อยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับลงไปแก้ปัญหาเบื้องต้นยังไงบ้าง
ตำรวจก็ต้องต้องอดทนฮะในการทำงานเนี่ยต้องต้องยึดในเรื่องของกรอบตัวบทกฎหมายอยู่แล้วนะครับ นอกจากจะต้องถูกต้องชอบธรรม ในข้อกฎหมายระเบียบคำสั่งต่างๆ แล้วเนี่ยบางทีในสายตาประชาชนเนี่ยก็เรียนว่าเราต้องพยายามทำให้ถูกถูก ถูกใจนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นเป็นอะไรที่ที่เราจะต้องใช้ดุลพินิจวิจารณญาณตลอดนะครับ ก็ขอเป็นกำลัง
นะครับในในน้องๆที่ปฏิบัติครับเท่าที่ดูเบื้องต้นเขาก็ปฏิบัติงานอ่าก็ก็ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นก็ก็ คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ ในส่วนของผู้กำกับสภ.ทุ่งใหญ่เองเนี่ยตอนนี้เบื้องต้นนี้คือมีมีคำสั่งย้ายออกมาชัดเจนแล้วยังครับ ไม่มีครับยังไม่มี
น้องเอกพลเขาก็ยังปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะครับส่วนตัวส่วนในเรื่องการตรวจสอบก็จริงจะทราบผล ในวันอังคารนี้นะครับผมจะสรุป